เรามาเริ่มที่เรื่องของวัดพระธรรมกายกันก่อน
ติดตามกันทุกวันครับคุณผู้ชมคงต้องบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะ
เพราะว่าก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ล่าสุดในกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ที่บริเวณตลาดกลางครองหลวงเองยืนยัน
ว่าการที่มีประกาศเรื่องของการถอดถอนสมณศักดิ์พระธรรมชโยนั้น
ไม่เป็นอุปสรรคกับเรื่องของการชุมนุมต่อไปนะครับ
ขณะที่พระสนิทวงศ์ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชน
ไม่มีการแถลงข่าวต่อเนื่องเป็นวันที่สี่แล้ว
ติดตามทั้งหมดกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากตลาดกลางครองหลวงครับ
โดยพระสงฆ์ที่ชุมนุมอยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงก็ยืนยันนะครับว่า
การถอดสมณศักดิ์ของพระธรรมชโยจะไม่มีผลกระทบต่อการชุมนุมบริเวณนี้แต่อย่างใดครับ
เพราะเชื่อว่าศิษยานุสิตและพระสงฆ์นั้นต่างก็ศรัทธาในตัวของพระธรรมชโย
มากกว่าศรัทธาสมณศักดิ์ที่ถูกถอดออกไป
ที่ตลาดกลางคลองหลวงได้ทำพิธีเปิดโปรงทานเพื่อรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้กับประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ครับ
โดยพระประหลัดเสกสรรอัตตธโมพระเครือข่ายวัดพระธรรมกาย
ระบุว่ามีประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบวัดพระธรรมกาย
ได้รับผลกระทบในการดำเนินชีวิตกว่า หนึ่งพัน คนครับ
ซึ่งหลังจากนี้จะนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับจากการบิณฑบาตทุกวัน
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่
และกรณีที่มีการถอดถอนสมณศักดิ์พระเทพยานมหามุนีของพระธรรมชโย
พระประหลัดเสกสรรก็เชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบ
ถึงการชุมนุมของกลุ่มศิษยานุสิตและพระสงฆ์
เพราะทุกคนศรัทธาในตัวหลวง
ขออภัยครับเพราะทุกคนศรัทธาในตัวพระธรรมชโย
ไม่ได้ศรัทธาในตัวสมณศักดิ์ครับ
พระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมที่นี่เนี่ย

เรากราบหลวงพ่อธรรมชโยนะ

จริงเราไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้นะ

บวชที่วัดพระธรรมกาย สิบสี่ พรรษาแล้วเนี่ย
ก็กราบหลวงพ่อเคารพหลวงพ่อในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์
เป็นครูสอนธรรมะเป็นครูสอนสมาธิ
และท่านก็เป็นผู้ชี้แนวทางว่าจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยของเรา
ท่านก็ให้เป้าหมายชีวิตว่าเกิดมา
ส่วนที่บริเวณประตูห้าซึ่งมีการแถลงข่าวประจำวัน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สี่แล้วที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ไม่ออกมาปรากฏตัวต่อสื่อมวลชน
โดยมอบหมายให้พระมหาทศพรปุญญังกุโล
หัวหน้ากองภาพลักษณ์ออนไลน์เป็นผู้ออกมาอ่านแถลงการประจำวันครับ
พร้อมกับระบุว่าวันนี้สถานการณ์หลายอย่างมีความอ่อนไหว
จึงต้องของดการตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนในวันนี้ครับ
สำหรับวันนี้หลวงพี่สนิทวงศ์ท่านก็
ยังไม่สะดวกออกมาให้สัมภาษณ์ในช่วงนี้นะ
แล้วก็ทุกคำถามในวันนี้ขอไม่มีความเห็นใด
และก็ยังคงยืนยันยึดมั่นเหมือนเดิมว่า
วัดพระธรรมกายและลูกศิษย์วัดทุกๆท่าน
ก็สวดมนต์นั่งสมาธิและก็ปฏิบัติธรรมด้วยความสงบเรียบร้อย
สงบสันติอหิงสาต่อไป
ได้เดินทางเข้าไปเจรจากับหนึ่งในผู้ดูแลพื้นที่ชุมนุม

เพื่อขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมทำการบรื้อแสลนที่ตั้งอยู่ด้านหลังตลาด
ซึ่งปัจจุบันถูกใช้เป็นเขตสังคาวาสของพระสงฆ์และสามเณร

ซึ่งการเจรจาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับทางฝ่ายชาวบ้านที่ชุมนุม
ก็รับปากว่าจะมีการพูดคุยกับพระชั้นผู้ใหญ่
และจะทำการรื้อถอนออกจากพื้นที่ภายในวันนี้ครับ
ในส่วนกรณีของพระประหลัดเสกสรรที่ได้ถูกออกหมายเรียกก่อนหน้านี้

ว่าจะเดินทางไปรายงานตัวในวันที่แปดมีนาคมนี้
และจะไม่เดินทางหนีไปไหนอย่างแน่นอนครับ

รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ